แต่ว่าเป็นอาหารสำหรับคนที่ชอบความเผ็ดร้อน

น้ำเคยน้ำเคยปลา
เป็นกะปิที่ทำมาจากปลาน้ำจืด

แล้วก็ไปทำเป็นน้ำเคยแล้วก็ไปกงไปแกงอะไรกัน

คือถ้าเกิดเอาไปทำแกงไตปลาก็ได้

ทั้งตัวมาหมักคล้ายเป็นกะปิจากปลาอะไรอย่างนี้
แต่มันก็เป็นอาหารพื้นบ้านของทางใต้
เป็นการถนอมอาหารของทางใต้เขาเหมือนกัน นี่เด็ดเมืองตรังนอกจากหมูย่างก็มีเคยเคี่ยว นี่แหละฮะร้านอาหารพื้นบ้านร้านนี้ชื่อว่าร้านวันวานครับเปิดขายมาสามปีกว่าๆ
ของร้านนี้คือนอกจากเขาจะอนุรักษ์อาหารที่เป็นดั้งเดิมของพื้นถิ่นของตรังแล้วเนี่ยนะฮะ
ยังได้ผลิตน้ำเคยเคี่ยวบรรจุกระปุกขายเป็นการเอาไปขายเป็นของฝากนะครับ
ให้ลูกค้าแบบซื้อกลับบ้านไปติดไม้ติดมือกันไปเผื่อคนภาคอื่นเขาอยากกินนะฮะ
โอ้โหตอบรับดีมากยอดขายสัปดาห์ละสองถึงสามร้อยกระปุก
เจ้าของร้านบอกว่าขั้นตอนมันก็เริ่มจากเอาปลาน้ำจืดอย่างที่บอกไปครับ
รับซื้อจากชาวบ้านมาไปหมักตามสูตรมันก็จะมีกรงมีเกลือมีสูตรของเขาเนี่ยนะครับ
หมักนะฮะจนได้เป็นเคยป่านำเคยปลาเนี่ยไปต้มกับสมุนไพรกรองแยกกากกัน
แล้วก็เอาน้ำเคยปลาที่ได้จากการต้มมาเคี่ยวรวมกันกับเครื่องแกงสูตรเด็ด
เขาก็ไม่ได้บอกสูตรเด็ดว่าคืออะไรบ้างนะแต่ว่าต้องเคี่ยวด้วยเตาถ่านนะ
มันจะหอมหอมหน่อยห้าชั่วโมงก็จะกลายเป็นเนื้อเนียนแบบนี้นะฮะ
สำหรับใครสนใจก็แวะซื้อแวะชิมกันได้ที่ร้านหวานนะฮะ
ถนนวงแหวนสายเลี่ยงเมืองตำบลนาบินหลาอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
แล้วก็เอาไปทำกงทำแกงกินเนอะ โอ้ยกินกับ อะไรดีอะขนมจีนก็ได้ อร่อย
ใช่ทานกับผักสด กินของขาวแล้วไปดูของหวานกันหน่อยคุณผู้ชม
ไปที่ร้านลูกชุบนพรัชอยู่ที่ตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองจังหวัดพิสุนุโลก
เจ้าของร้านเขามีไอเดียสุดเก๋เลยรังสรรค์งานฝีมือแฮนดเมคจากลูกชุบ
ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นอาหารเป็นเซตอาหารคาวหวานนะครับ
คือทำเป็นรูปร่างอาหารใช่ไหมคะ
คือลูกชุบนะจะทำเป็นเซตแบบเอ่อน้ำพริกกะปิเออเออ
พริกปลาทูผักต้มเซ็ตซีฟู้ดผลไม้รวมอะไรแบบนี้
สักครู่นี้รู้เลยคือแครอทหั่นเป็นดอกไม้แน่นอน
ไฮไลท์ก็คือเป็นเซ็ตของพวงมาลัยพร้อมกับกล่องไม้
ไม้ไผ่สารเออนะฮะคือก็ออเดอร์เยอะมากนะผลิตไม่ทันนะฮะ
นี่นี่แต่มันกินได้นะ สวยมาก
มันคือลูกชุบ เอาง่ายๆวันพ่อนะเอาเนี้ยไปไหว้พ่อเสร็จเอาพ่อกินเลยครับ สวยจนไม่กล้าทานเลยอะ
แล้วก็นั่งหนุบหนับหนุบหนับกันพ่อลูก มันคือลูกชุบนะเออไอเดียดีไอเดียดี
เออสวย นะยอดขายเยอะมากตอนนี้นะครับ นี่แหละ ยุคแบบนี้นะทำธุรกิจอะไรต้องแปลกและแตกต่าง
ไม่งั้นถ้าไปทำเหมือนคนอื่นเนี่ยขายไม่ได้หรอก ถูกต้องถูกต้องสัก
พักหนึ่งจะให้คุณแต่งตัวเป็นแฟนซีอ่านข่าว มันต้องแปลกไง ดิฉันนึกว่าจะให้แต่งตัวเป็นลูกชุบ